คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

คู่นี้เราจะไม่ค่อยเห็นเขาหวานลงโซเชียลเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไม่หลุดลอดสายตาเหล่าโซเชียลแน่นอนนะคะ
เพราะว่าควงคู่กันไปทำบุญที่ประเทศลาวเลยนะคะ
แล้วก็ควงแขนไปพร้อมกับผู้จัดละครวิกพระรามสี่ด้วยค่ะ
โดยนักแสดงหนุ่มเผยว่าตั้งใจนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ไปบริจาคให้กับพระสงฆ์ที่ประสบภัยน้ำท่วมจากเขื่อนแตกค่ะ

ซึ่งไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปคู่อดลงโซเชียล
เขาบอกว่ามันจะดูผิดวัตถุประสงค์ไปหน่อยอะครับนะ
พร้อมขอบคุณชาวเน็ตที่ตั้งฉายาให้เขาแล้วก็สาวเต้ยนะ
ว่าเป็นคู่รักสายบุญด้วยค่ะ
คือผมมาไปกับแม่ก้อยบ่อยอยู่แล้วแล้วแม่ก้อยเขาบอกให้ชวนไป

คือมันก็เป็นเราเราลงไอ้สตอรี่ เป็นรูป

แล้วที่สำคัญคือการไปการไปช่วยเหลือครั้งนี้คือแกนนำคือแม่ก้อย
ที่เล็กรู้สึกได้จากการทำบุญมันคือ
อย่างน้อยเรารู้สึกแฮปปี้เวลาเราได้ให้เวลาเราได้เสียสละ เงินของเรา
หรือว่าของที่เรามีอยู่แล้วให้กับคนอื่นเนี่ย

ก็ดีครับผมมันก็มันก็ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดี การทำบุญ
แต่ว่าจริงๆคนที่จุดประกายทำให้เราแบบอยาก
เข้าวัดมากขึ้นคือเป็นเพราะเต้ยเลย
ถามว่าใช่ไหมก็เขาชวนไปบ่อยแบบนี้มากกว่า
ก็มีโอกาสว่างพอดีก็ไปทำบุญร่วมกัน

แต่ยังเป็นคู่สายเที่ยวสายกินอีกด้วยนะ

ทุกวันนี้ฉันอ้วนเพราะเธอเลยนะอเล็กนะคะ
ฝ่ายชายจะว่ายังไงเดี๋ยวไปถามกันค่ะ
เขาไม่ค่อยออกกำลังกายเองโทษผมไม่ได้เลยจริง
คือ คือผมก็กินเยอะแต่ผมน้ำหนักไม่ขึ้น
เพราะว่าผมออกกำลังกายผมก็จะเตือนให้เขาออกกำลังกายบ่อยแหละครับ
คือความอ้วนกับความผอมไม่ได้สิ่งสำคัญ
มันเป็นแค่เป็นแค่ภายนอกแต่ว่าสิ่งสำคัญมันคือสุขภาพข้างในครับผม
เราก็เราก็เป็นห่วงเฉยๆแล้ว
ผอมไม่เกี่ยวยังไงก็รักเหมือนเดิมนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะชวนกันไปวิ่ง
แต่พักนี้ดูเงียบไปนะชวนกินแล้ว
ถ้าแบบนี้นะถ้าเกิดว่าฝ่ายผู้หญิงอ้วนขึ้นเนี่ย
ฝ่ายชายต้องรับผิดชอบด้วยการรักเยอะเลยนะคะ